ดีค่ะ นี่นะคะ วันนี้น้องใหม่จะมาอ่าชี้แจงเรื่องไข่ปลาที่ว่าเขาออกว่าไข่ปลาปลอมนะคะ
คือคือเนี่ยน้องใหม่ส่งมาตั้งนานแล้วค่ะ คือพี่ขายก็ตั้งนานแล้วหลายสิบปีแล้วนะคะ
แล้วไข่ปลาคือเนี่ยค่ะ มันออกจากฝักคือแบบ อืม คือที่มีปัญหาคือไข่ปลาตรงเนี้ยค่ะ
ไข่ปลาเนี้ยคือที่มีปัญหาก็คือว่าแบบยังไงอะ เขาเขาเอาไข่ปลานี้ไปต้มใช่ไหมคะ
แล้วพอไข่ปลานี่ไปต้มไปต้มนานพอต้มนานปุ๊บแล้วมันแข็ง
พอมันแข็งปุ๊บเกิดดราม่าในโซเชียลว่าเออเนี่ยอ่าเราขายของปลอม
เสร็จแล้วข่าวออกทุกช่องแล้วก็น้องใหม่อะขอความเห็นใจจากพี่ๆนักข่าวนะคะ
ว่าคือที่น้องใหม่ขายอะคือไม่ใช่ว่าของปลอม
แต่มันเป็นของจริงที่ว่าเอาออกจากตัว แล้วก็ที่ว่าในข่าวจี้กันบอกว่าเนี่ย
ไม่มีเส้นเลือดไม่มีเส้นเลือดได้ไงคะเพราะว่าเนี่ย
มันอยู่อย่างเงี้ย คือ คืออย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือน
เดี๋ยวน้องใหม่เอาอันนี้ออก ให้ดูนะคือเนี้ย อันนี้มันมีเส้นเลือดแต่ข้างในอะค่ะน้องใหม่เอาตัวมาเอาตัวมาใส่แล้วเขาดูดีกว่า
ข้างในไม่มีเส้นเลือดนะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ
แล้วใหม่จะบอกว่าเนี่ยค่ะ คือไม่มีใครไปนั่งผลิตไข่ปลอม
แล้วก็ให้ให้มันได้มาแบบนี้แล้วค่าผลิตไข่ปลอมคือมันมันเยอะ
มันเยอะกว่าที่ว่าต้นทุนจากพวกเนี้ย ถ้าว่าคนคิดได้นะคะ คือแบบ
อืมคือส่วนมากพี่ๆในในเพจแล้วก็ในข่าวทุกคน
คือเข้าข้างน้องใหม่หมดเลยคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ไข่ปลอม
คือแบบพี่พี่ทุกคนคือแบบให้กำลังใจแล้วก็อ่า
ช่วยแชร์ช่วยคอมเมนต์คือน่ารักมากคืออยากขอบคุณตรงนี้
คือขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ มันเป็นพลาสติก จะบอกว่าอันเนี้ยค่ะ
เนี่ยดูนะ ที่เขาบอกว่าเป็นพลาสติกเนี่ย คือเนี่ย เนี่ย แล้วดูนะ
เนี่ยน้องใหม่จะบีบให้ดู อืมก็คือแบบเนี้ย

อันนี้มันจะได้ไข่ ไข่มันก็จะอยู่อย่างนี้ นี่ไงออกจากตัว อันนี้เอาขี้เอาไส้ออกมา ไม่ต้องเอาไปเอา
เราอยากขายทุกคนไหมคะนี่นั่น เนี่ย บอกว่าเล่นเหมือนเล่นลูกแก้วมัน เราขายดีมากนะ ขายดีที่ลำดับหนึ่งของสุราษฎร์เลยไข่เนี่ย ที่อื่น ไม่รู้ ใช่ นี่ เนี่ย แกะออกมาดู นี่เอาเนี่ยน้องแกะให้ดูนี่ไงเวลาแกะออกมาแล้วจะอยู่นี้แล้วมันมีเข่าเนี่ยเรา
รู้สึกยังไงครับ รู้สึกไม่ดีสิเนี่ยมันเสียหาย ที่ว่ามี อันนี้คือที่ร่วงจากพวง
นั่นเลยมันก็เหมือนกันเหมือนกับว่า

เขาจู่โจมเลยอะอยู่เขาจู่โจมมาเลยอะ